คุณผู้ชมเวลาคนเมานะแล้วมีคนถามเมาหรือเปล่า

ผู้ชายคนนี้เหมือนกันเมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมาผมดื่มเบียร์ไปขวดเดียวเอง
แต่สภาพเป็นแบบนี้คือเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านครับ ครับ
เออ นี่ตำรวจต้องไปจับแบบเนี้ย
คือในตีเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วนะ
ไปอยู่ที่บริเวณหน้าวัดกระดาน
ตะบนพิกุลออกที่อำเภอบ้านนานครนายก

คือเขาเอามีดยาวสักห้าสิบเซนไปไล่ฟันชาวบ้านไปไล่ฟันชาวบ้าน
ยาวขนาดนี้ชาวบ้านก็โอ้ตายแล้ว

พอเขาแจ้งตำรวจมาในตีก็หลบมาเหมือนกัน
ตอนแรกตำรวจพยายามเอาขึ้นรถพี่ตียังไง
แต่ว่าตีขัดขืนไงตำรวจหกนายต้องช่วยกัน

อายุก็เยอะแล้วนะคุณลุงตีแหละนะฮะ
สุดท้ายโดนใส่กุญแจมือเอาขึ้นกระบะไปโรงพัก
ทำไมคุณตีไปทำร้ายชาวบ้านทำไม
ผมไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะไอ้มีดที่คุณตำรวจเห็นผมเอามาตัดต้นไม้เอง
นะฮะเพราะว่าผมมีอาชีพรับจ้างตัดต้นไม้ผมไม่ได้ฟันใคร

ตำรวจเอาเป่าซิเป่าขอดูหลักฐานหน่อยความไม่ได้เมาคุณผู้ชม
คุณลุงยังไงฮะ ขับขี่ยานพาหนะวงเล็บจักรยานในทางสาธารณะ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ คือคุณได้ร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัม เข้าใจครับพี่
สุดท้ายก็ตำรวจพูดไปเขาก็ครับครับครับนั่นแหละ

เอาปีใหม่อย่าดื่มกันเยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเป็น สภาพแบบนี้ จ้ะ ครับ